ก่อนหน้านี้ราคากล้วยสูงขึ้นเพราะว่าภัยแรง
แต่ตอนนี้ฝนเริ่มตกลงมาแล้วผลผลิตก็ออกเยอะขึ้นนะครับ
ราคากล้วยลดลงแต่ว่าเกษตรกรก็เร่งตัดกล้วยไปขายตามตลาดนะครับ
นี่นะครับไปดูที่อ่างทองนะครับ
กล้วยน้ำว้าจำนวนมากถูกจัดเรียงรายไว้บนแผงค้า
ของนางสายใจรักสะอาดคุณพี่
ซึ่งเป็นแม่ค้ากล้วยน้ำว้าในตลาดเกษตรสุวพันธ์เมืองทองตำบลตลาดหลวงนะครับ
โดยแม่ค้าบอกว่าช่วงนี้ฝนตกลงมาในพื้นที่
ทำให้ชาวสวนพากันเร่งตัดกล้วยน้ำว้าที่กำลังให้ผลผลิตงอกงาม
ออกส่งขายตามท้องตลาดเป็นจำนวนมาก
โดยเฉพาะแผงค้าของดิฉันเนี่ยนะคะ
ก็มีกล้วยน้ำว้ากว่า สองพัน หวีคุณ
วางขายเต็มหน้าร้านเลยค่ะนี่ยกมาทั้งกระบะเลยนะครับ
โดยจะขายกล้วยน้ำว้าราคาเพียงหวีละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาท
ก่อนหน้านี้เคยขายหวีละ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทเพราะภัยแล้ง

แล้วก็ใครที่อยากจะซื้อหากล้วยน้ำว้าที่ราคาถูก
ก็ไปที่ตลาดเกษตรสุวพันธ์เมืองทอง จังหวัดอ่างทองได้เลยนะครับ